ที่อ่างทองนะครับมีหัวขโมยย่องเข้าไปในโบสถ์จะไปงัดตู้บริจาคชาวบ้านมาเห็นพอดีนะฮะทีนี้ก็เลยช่วยกันจับนะครับไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
คิดยังไงวะ โดนอีกหลายรอบนะผมบอกให้ คิดยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เขารอแต่วันนางอยู่ครับ คิดยังไงมาเอาเนี่ยนี่
คือชาวบ้านก็เค้นถามกันเขาบอกเขาเพิ่งทำครั้งแรก
แต่ชาวบ้านบอกมันเกิดเหตุมาหลายครั้งแล้วนะ
หัวขโมยแอบงัดโบสถ์ไปงัดตู้บริจาคเนี่ย
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับสามทุ่มนะครับ
โบสถ์หลวงพ่อไกรทองตะบนศรีพรานอำเภอแสวงหานะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองครับทุกผู้ชมครับ
คือชาวบ้านเนี่ยเขารู้ว่ามีคนแอบมางัดโบสถ์นะ
แล้วก็เข้าไปงัดตู้บริจาค
ซ้ายมือคือกล้องวงจรปิดในวัดนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยเขาเห็นก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนแรกนะฮะจะมีผู้ชายคนนึงเดินย่องมา
อันนี้เป็นตอนที่เขาตามกันมาแล้ว
แล้วคนร้ายเนี่ยอยู่ด้านในโบสถ์แล้ว
มีภาพตอนตอนแรกไหม
เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินย่องมาก่อน
มาคนเดียวแล้วก็แอบเข้าไปในโบสถ
พอมีชาวบ้านมาเห็นเนี่ยชาวบ้านเขาก็ตาม
ตามพระตามชาวบ้านตามลูกศิษย์วัด
ตามมากันเต็มเลยนะฮะ คือก่อนหน้านี้
ที่วัดแห่งนี้ถูกงัดมาสองรอบแล้วนะครับ
ชาวบ้านเขาโกรธมากนะฮะ คราวนี้มาดักรอข้างหน้าเลยนะครับ
สุดท้ายก็นี่ฮะ บุกเข้าไปจับกันได้แบบคาหนังคาเขา
นี่ เห็นไหมฮะ แรกเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็ตามมากันนะครับ
พอจับได้เนี่ยยังให้การปฏิเสธนะครับบอกทำครั้งแรก ค่ะ
ส่วนไอ้ครั้งอื่นที่เคยถูกงัดโบสถ์งัดตู้บริจาคเนี่ย
อันนี้คือชื่อในรุ่งนะคนก่อเหตุเนี่ยในรุ่งก็บอกผมไม่รู้
สำหรับผมเนี่ยเมื่อคืนคือครั้งแรก
ชาวบ้านบอกหัวขโมยคนนี้นะฮะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอยู่แถวหน้าบ้านอยู่ใกล้วัด
รุ่งเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดแถวบ้านเขา
แล้วเดินหายเข้าไปในวัดแล้วหายเข้าไปในโบสถ์
เขาก็เลยรีบตามกันเลยทีนี้แจ้งกำนันแจ้งพระแจ้งชาวบ้าน
แจ้งตำรวจสพแสวงหาให้มาช่วยกันจับนะฮะ
แล้ววันนั้นผมได้ยินเสียงได้ยินเสียงผมก็เลยมอง
มองแล้วก็เห็นคนเดินอยู่ แล้ววันนั้นก็เลยไปล้อม
ล้อมวันนั้นก็จับได้ก็รอพี่คนหนึ่งก็เลยพังประตูเข้าไป
พอพังประตูเข้าไปก็เห็นมันยืนอยู่ พอยืนอยู่ก็ชาร์จตัวเลยครับ

ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าก็เลยก็ต้องทำกันเองครับ
ทางสภาอบตศรีพรานบอกว่าโบสถ์ที่วัดแห่งนี้ถูกงัดมาสองครั้งนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แต่จับคนร้ายไม่ได้นะฮะ
ทางอบตก็เลยตั้งรางวัลนำจับเอาไว้หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
เดี๋ยวจะให้รางวัลนำจับกับชาวบ้านเนี่ยช่วยแจ้งเบาะแสนะครับ
นี่เห็นไหม คือเข้าไปขโมยอยู่ข้างในเนี่ย
ไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยเขามาล้อมมันเต็มโบสถ์ไปหมดแล้ว ค่ะ